วันนี้ตรงกับวันเกิดพี่นุ้ยเชิญยิ้มคุณผู้ชมนะคะ
ต้องบอกว่าปีนี้อายุสี่สิบเก้าปีแล้ว
แต่ต้องบอกว่าพี่นุ้ยของเรายังหล่อเหมือนเดิมนะคะ
คือเมื่อวานนี้นะคะภรรยาคนสวยพี่ตั๊กสิริพรของเราเนี่ยแหละค่ะ

ก็เลยถือโอกาสรวบยอดนะคะเซอร์ไพรส์วันเกิดวันเกิดสามีเลย
ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้โหเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะจ๊

ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย

เป่าเค้กเฉยเนี่ยมันธรรมดาไปแล้วค่ะ
เป่าเค้กแบบพี่นุ้ยเนี่ยต้องแบบนี้เลย

เพราะว่าปีนี้อายุของพี่นุ้ยก็สี่สิบเก้าปีแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศโอ้โหคึกคักเอิกอา

ไปกันหมดค่ะมีพี่ชูศรีเชิญยิ้ม

จัดใหญ่จัดโตค่ะเรียกว่าแกรนมากนะคะ
ช่อดอกไม้แล้วก็คณะเชิดสิงโตไปโลด

คือสร้างความตื่นให้กับผู้ร่วมงานนะคะ

บันเทิงไทยรัฐก็ขอให้ธุรกิจของพี่ตั๊กเนี่ย
รวยเฮงส่วนพี่นุ้ยก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เมคาฟ้าแป๊บเออนะคะสุขภาพแข็งแรงปังนะคะ
อยู่คู่ตลกวงการของเราตลอดไปนะคะ
เห็นบรรยากาศแล้วคึกคักมากเลยนะคุณผู้ชมนะ